น้าชายเนี่ยเพิ่งออกจากคุกได้ไม่กี่วัน

เสพยาบ้าแล้วหลอนนะครับ
แล้วไปกระทืบหลานสาวมหกคุณผู้ชมฮะ

เมื่อกี้ที่ตะโกนขึ้นมาไม่ใช่เสียงผมหรือเสียงดอมนะ
เป็นเสียงในเท่ นายมณัชชัยอายุ ยี่สิบแปด ปีเมายาคลั่งครับทำลายข้าวของ ค่ะ
แล้วก็ก่อเหตุกระทืบหลานสาวอายุสิบแปดปีคุณผู้ชมฟังไม่ผิดกระทืบหลานสาว
อายุสิบแปดปีได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วโวยวายโวยวายหยิบโทรศัพท์ออกมาไลฟ์เลยนะ
อันนี้เขาไลฟ์ด้วยนะไม่ยอมให้ตำรวจเขาจับนะ
ตำรวจใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่พักใหญ่ครับในเท่ก็มีท่าทีอ่อนลง
แล้วก็ยอมให้ควบคุมตัวไปโรงพักเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักหลังหนึ่งนะครับ
อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรำครับเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
พบนายฉลอมอายุหกสิบหกปีพ่อของผู้ก่อเหตุ
นักข่าวมาดูนักข่าวมาดูนี่ดูอะไรพ่อ
นี่ดูดูทำเอาไว้เนี่ยลูกชายอะลูกชายบังเกิดเกล้า
ดูประตูดิประตูกระตกจากแตกเป็นรูเบลออย่างนี้นะฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมแล้วไปดูไปดูอีกที่หนึ่งไป

ประตูห้องหลานสาวก็พังทั้งบานเหมือนกัน ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับพ่อของผู้ก่อเหตุเล่าบอกว่าใน
เท่เนี่ยลูกชายเนี่ยออกจากเรือนจำมา

กลับมาแล้วดื่มเหล้าดื่มเหล้าแล้วเสพยา
เสพยาแล้วคลั่งคลั่งและอารวาส
อารวาสแล้วทุบประตูกระจกหน้าบ้าน
แล้วก็ถีบประตูห้องนอนน้องเอิญ
น้องเอิญหลานอายุสิบแปดนะครับ
ก็ใช้เท้าถีบหลานด้วยนะครับ
โอ้โหเขาบอกว่าม้ามบวมไตช้ำอะ

โอ้โหไม่ยอมเปิดประตูแล้วขู่อาฆาต
จะฆ่าด้วยนะถ้าหลานสาวนะไป

เขากับภรรยาเนี่ยเข้าไปห้ามนะครับ

พ่อก็ยกมือไหว้มันดิยกมือไหว้ลูก

สักพักก็หยุดสักพักลูกก็หยุด
แล้วก็เดินหนีไปแต่นักข่าว
ก่อนเดินหนีไปนะมันขู่ฆ่าพ่อแม่ด้วยนะ ทำไมเขาถึงทำร้ายหลานนะคะ
ก็มันบ้ามาแล้วมาบ้าแล้วเดียวเนี่ยแล้ว ขู่เข็นพ่อแม่มาตลอด บ้ายา ทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้นนะคะ ก็ไอ้พวกยาบ้าเนี่ยแหละ

ครูแม่น่ะนั่งตรงนู้นเอา

ออกมาได้กี่วันเอาปืนชี้หน้าแม่ไง

นางสาวธิดารัฐฟังแม่บ้าง

เป็นพี่สาวของผู้ก่อเหตุเล่าบอกว่า
น้องฉันเนี่ยมันทำร้ายคนในครอบครัวมาแล้ว

ขอเงินจากพ่อจากแม่นะครับ

มันขอทีพันพันสองพันพันสอง

ถ้าไม่ให้นะก็จะทำร้ายหลาน
ขณะนี้สิ่งที่ครอบครัวกังวลที่สุดคือ

แล้วก็ออกมา กลับมาบ้านทำอีก เออกลัว
กลัวคนในครอบครัวกลัวญาติจะติดคุกแป๊บเดียว

เพราะว่าที่มาก่อเหตุคราวนี้ก็เพิ่งออกจากคุกมาไม่กี่วันเองไง

ก็เลยเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมา
หาแนวทางช่วยเหลือครอบครัวด้วย
ตำรวจสพนสุวรรณบอกว่า
ในเทพผู้ก่อเหตุคุณผู้ชมไม่ธรรมดาซะแล้วล่ะ

เบื้องต้นนะแจ้งก็หาเสพยาเสพติด

พบสารเสพติดเม็ดอเฟตามีนในร่างกาย

แล้วคุณผู้ชมยังพบว่า

หมายจับคดีพยายามฆ่า

นี่ครับเดี๋ยวตำรวจก็เตรียมจะดำเนินคดีต่อไปครับ